คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เองค่ะ
คือมีนักประดาน้ำทีมกู้ภัยเจ้าพระยาได้รับการประสานว่า
ให้ไปช่วยงมหาใบพัดเรือในแม่น้ำป่าศักดิ์
โดยที่ทีมนักประดาน้ำไม่ทราบนะคะว่าบริเวณดังกล่าวมีท่อสูบน้ำขนาดใหญ่อยู่
สุดท้ายเนี่ยค่ะถูกดูดเข้าไปในท่อ เสียชีวิตสองรายค่ะ
จุดที่เกิดเหตุก็คือบริเวณสถานีสูบน้ำดิบ
เพื่อส่งไปยังนิคมโรจนะในพื้นที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
จุดที่เกิดเหตุพบร่างของผู้เสียชีวิตสองราย
ซึ่งเป็นชุดประดาน้ำของทีมกู้ภัยเจ้าพระยาถูกท่อสูบน้ำดูดเข้าไปด้านใน
คือตอนแรกเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยเหลือนำร่างขึ้นมาได้หนึ่งคน
ก็คือนายนัทธวุฒิล้อมกันหรือในตูนอายุยี่สิบห้าปี
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ส่วนรายที่สองคือนายพานุบ้านแย้มหรือในออฟอายุยี่สิบสี่ปี
ร่างติดอยู่ภายในท่อสูบน้ำกว้างสองเมตร
ลึกจากผิวน้ำเจ็ดเมตรแล้วมันจะมีเศษย่าเศษอะไรเยอะอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถนำร่างขึ้นมาได้
จากการสอบถามนายกฤษดาสุขแตงเป็นนักประดาน้ำที่รอดชีวิต
ให้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคือชุดประดาน้ำชุดนี้เนี่ยได้รับการประสานให้ไปงมหาใบพัดเรือ
แต่ไม่รู้ว่าตรงนั้นมีท่อสูบน้ำขนาดใหญ่ ก็ดำลงไปนะคะกลางแม่น้ำป่าศัก
ฟ์แรกเนี่ยค่ะสี่คน นายณัฐวุฒิผู้เสียชีวิตลงไปคนแรก
ตัวนายกฤษดาที่รอดชีวิตและให้ข้อมูลกับเราลงไปเป็นคนที่สอง
นายพานุผู้เสียชีวิตอีกรายนึงอะค่ะลงไปเป็นคนที่สาม
นายอานนท์ลงไปเป็นคนสุดท้าย
นี่คือภาพของผู้เสียชีวิตสองคนนะคะ
คือนายนัทธวุฒิอายุ ยี่สิบห้า ปี และนายพานุอายุ ยี่สิบ
ทีนี้นายกฤษดาให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าพอดำลงไปสี่คนใช่ไหมคะ
ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องเรือแล่น
จนถูกดูดเข้าไปด้านในนายกฤษดาเองก็ถูกดูดเข้าไปเหมือนกันนะคะ
ตอนนั้นก็พยายามช่วยเพื่อนพยายามจะออกมาด้านนอกท่อ

นายนัทธวุฒิคือก็พยายามจะสาวเชือกตามออกมา
แต่อากาศหมดซะก่อน ก็เลยเสียชีวิต ครับ
ฟังเสียงนายกฤษดาผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
พอโดดลงไปก็ตีตีตีมาแล้วเป็นช่วงจังหวะที่โดนท่อดูด แรงมากครับ แรงดูดคือมันแรงมาก
คือตัวเองถังถึงเนี่ยหลุดจากชุดจากอะไรเลยคือออกมาคือต้องเอาพยายามตัวเอง
แสดงว่าท่อนี้อาจจะอยู่กลางแม่น้ำใช่ไหมเราลงว่ามันมีท่อหรือไม่มีมีป้ายบอกอะไร อืม ไม่มีอะไรเลยครับ ใช่อย่างนี้อันตราย คุณผู้ชม

ของผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านนะคะก่อนที่จะดำน้ำลงไปปฏิบัติภารกิจนะคะ
ก็เป็นภาพสุดท้ายก่อนที่ทั้งสองท่านจะเสียชีวิต
ภาพนายนัทธวุฒิหรือในตูนถ่ายคู่กับนายพานุหรือในออฟนะคะ
คือตอนที่เขาลงมาตรงนี้ก่อนจะลงก่อนจะดำลงไปเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าตรงนั้นมีท่อสูบน้ำขนาดใหญ่
ไม่มีใครรู้ค่ะคือลงไปสี่คนนะคะ แล้วก็เหมือนภาพที่ท่านดูจากภาพมุมสูงนะฮะ
คือมันเป็นท่อสูบน้ำนี่เห็นไหม มันใหญ่มาก ค่ะ แล้วสูบแบบมันแรงมากอะค่ะ
มันมีท่ออยู่กลางแม่น้ำป่าศักดิ์ พอเขาได้รับแจ้งว่าเอาใบพัดเรือจมหาย
ค่ะ ช่วยมางมให้หน่อยพอลงไปถูกดูดเลย ทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุวันนี้ทางสพนครหลวงเจ้าของพื้นที่ก็มาตรวจสอบนะครับ
แล้วทางกู้ภัยกับทางญาติญาติของผู้ที่เสียชีวิตทั้งสองนะฮะ
เป็นกู้ภัยที่ ดำลงไปเนี่ย วันนี้ไปรับศพมาแล้วนะครับ
แล้วก็นำร่างของทั้งสอง ไปที่สพนครหลวง
ญาติพี่น้องเพื่อนก็นั่งร้องไห้กันด้วยความโศกเศร้า
เพราะเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ต้องมีผู้รับผิดชอบ ค่ะ
คุณบอมอภิวัตได้คุยกับ ผู้รอดชีวิตก็คือคุณอานนท์นะฮะ
คุณอานนท์เนี่ยบอกว่าตอนลงไปปฏิบัติภารกิจเนี่ยอยู่ตรงกลางแม่น้ำกัน
ไม่มีใครรู้จริงๆว่าตรงนั้นมีท่อสูบน้ำดำลงไปได้พักเดียวได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้น
แต่ไม่รู้ว่านั่นคือเสียงของเครื่องสูบน้ำ คิดว่าเป็นเสียงเรือ
แล้วก็รู้สึกว่าเชือกมันตึง ก็พยายามจับตามเชือกไปเรื่อย
จนพบว่าโอ้โหนั่นมันเป็นปากท่อขนาดใหญ่
ประมาณสองเมตรแล้วมีแรงดูดด้วยท่อน้ำเนี่ยได้ดูดพวกเขาเข้าไป
ก็พยายามถีบตัวเองออกมากัน พอขึ้นมาได้เนี่ย
คุณอานนท์ก็ลงไปตามเพื่อนอีกรอบหนึ่งนะอ่า
เพราะไม่คิดว่าเพื่อนตอนนั้นจะเสียชีวิตพอลงไปถึงเจอเพื่อน
คือสภาพแน่นิ่งแล้ว ก็ดึงเพื่อนขึ้นมา
ขึ้นมาถึงก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจแต่ว่าสุดท้าย เพื่อนเสียชีวิตนะครับ
คุณอานนท์บอกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเพื่อนทั้งสองคนที่เสียชีวิตเป็นคนที่ดีมาก
เป็นคนมีน้ำใจมากจิตอาสามากถ้ารู้ว่าตรงนั้นมีท่อสูบน้ำแบบนี้อยู่นะ
ยังไงทุกคนไม่เสี่ยงชีวิตดำลงไปแน่ อยากหาความรับผิดชอบ อืม
ตอนนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าของโรงงานเจ้าของท่อ
ใครจะรับผิดชอบเหตุการณ์ในครั้งนี้หรือหน่วยงานไหน
ทำไมตรงนี้มีท่อสูบน้ำขนาดใหญ่แล้วมีท่อที่ดูดเข้าขนาดนี้
ไม่มีการติดป้ายเตือน ตะแกรงกั้นปากท่อก็ไม่มี ค่ะ
มันไม่มีแล้วทำไมไม่แจ้งกู้ภัยก่อนที่จะให้เขาลงไปงมหาใบพัดเรือ

ก็จะขอฝาก คนที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้ออกมารับผิดชอบแล้วก็แก้ไข
ถ้าเกิดวางท่อวางอะไรอย่างนี้ให้มีตะแกงอยู่ใต้น้ำอะไรประมาณนี้ครับ
เพราะว่าบางทีมันจะดูดอาจจะดูดเชือกเรืออย่างนี้ลงไปแล้วดึงเรือลงไปจมได้อะไรประมาณนี้
ถ้าดูจากด้านบนท่อมันก็ใหญ่นะ

ซึ่งมันก็ไม่แม่เราก็ไม่แน่ใจของภาครัฐหรือเอกชนหรืออะไรยังไง
แล้ว โอ้โหปากท่อที่ไปสูบน้ำมันอยู่กลางแม่น้ำป่าศักดิ์อะ
คุณผู้ชมครับคุณป้าของ นัทธวุฒิหรือว่าตูนนะฮะวัยยี่สิบห้าปี
หนึ่งในกู้ภัยที่เสียชีวิตป้าบอกว่าป้าเนี่ยเลี้ยงตูนมาตั้งแต่เด็ก
เพราะพ่อกับแม่เสียชีวิตไปหมดแล้วตูนจึงเปรียบเสมือนลูกชายคนหนึ่ง
โตขึ้นมาเขาไปเป็นกู้ภัย ป้าก็เคยเตือนบอกเลิกเถอะอย่าทำเลย
เพราะรู้ว่าเป็นงานที่เสี่ยงอันตรายแต่ตูนเขาบอกเขายังไงก็ไม่เลิก
เพราะว่าเขารักในอาชีพนี้มากก็ถือว่าก็ห้ามไม่ได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ช็อกมากเมื่อเช้ายังคุยกันอยู่เลย
แต่รู้สึกเมื่อเช้าดูตูนแปลก เหมือนจะเป็นรางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
เพราะว่าตอนที่คุยกันเนี่ยคุยแล้วก็เงียบปกติจะพูดคุยตลอด
อยากจะบอกกับตูนว่าทำไมถึงรีบจากป้าไปแบบนี้อายุยังน้อยอยู่เลย
กำลังมีอนาคตที่ดีกำลังจะสร้างครอบครัว ไม่น่ารีบจากกันไปแบบนี้เลย
เราก็ว่าทำไมเขาถึงรีบจากเราไปจัง เขายังอายุยังน้อยอยู่เลยอะค่ะ
เขาก็กำลังจะสร้างครอบครัวของเขา เขาเพิ่งจะได้แฟนที่เขาบอกว่าเขารักของเขา
นั่นแหละ เขาก็พักนี้เขา

ก็เขาไม่มีใครอะ เราก็รักเขาเขาก็มีน้องอีกคนเราก็รักเราก็ดูเขาอยู่อะ
ก็เป็นหนึ่งในกู้ภัยที่เสียชีวิตนะครับ

บอกกับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าลูกชายเป็นกู้ภัยมาหลายปีแล้ว
ก็พยายามเตือนตลอดบอกให้ลองทำอย่างอื่นไหม
แต่ลูกก็ไม่ยอมเพราะรักในอาชีพนี้มาก
หลังรู้ข่าวแม่บอกแม่ช็อกเลยนะฮะตกใจมาก
วันนี้ทำงานอยู่ต้องลางานแล้วก็รีบมาดูลูกเลย
ตอนนี้แม่บอกแม่สภาพจิตใจแย่มากทำใจไม่ได้
เพราะนี่คือลูกคนเดียวนะฮะ
ก็แม่แม่ก็บอกว่าไม่ให้ไปเขาก็รั้นเขาก็จะไป
บอกให้หางานข้างนอกทำก็ไม่ไป
เดี๋ยวเขาก็ไปเนี่ย เดี๋ยวเขาไม่มีประจำของเรา

ไม่ให้ไม่ให้ไปก็จะไป

ลูกคนเดียวด้วย จ้ะ

มันก็ไม่ค่อยฟัง บอกว่า

ประจำประจำทำ ส่วนเรื่องทางคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะช่วงเย็นที่ผ่านมา
นายนาวินคงดีนายกสมาคมอายุทยารวมใจหน่วยกู้ภัย
มาแจ้งความดำเนินคดี กับตำรวจที่
โรงพักนะฮะสพนครหลวงนะครับ เป็นการแจ้งความดำเนินคดี
กับผู้ที่รับผิดชอบสถานีสูบน้ำ เจ้าของท่อ
พันธุ์ตำรวจเอกเชษชัย เชษฐศิริภูมิกับการสพนครหลวง
บอกว่าทางกู้ภัยยุธยาได้รับการขอความช่วยเหลือจาก
ผู้ประกอบการเรือยนลากจูงให้มาช่วยดำน้ำค้นหาใบพัดเรือ
หลุดจากเครื่องแล้วจมหายลงไปในแม่น้ำป่าศักดิ์
สูบน้ำแล้วนะครับ ทำให้ทราบว่าท่อสูบน้ำมีความกว้าง
ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบ ซึ่งทางผู้รับผิดชอบเนี่ย
จะขอตรวจสอบก่อนว่ามันมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้น
เกี่ยวกับเรื่องการทำงานของท่อสูบน้ำหรือไม่
เพราะสถานีสูบน้ำแห่งนี้ก่อสร้างมานานแล้ว
เรื่องทางคดีเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพ
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครนะครับ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
หรือความประมาทหรือสถานีสูบน้ำ
มีการติดตั้งป้ายเตือนอย่างถูกต้องหรือไม่อย่างไร
ทางคดียังไม่ได้แจ้งข้อหาใครนะฮะต้องตรวจสอบก่อนนะครับ